มาดูเรื่องของจาตีหน่อยฮะเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวดังข่าวใหญ่
จาตีจ่าสิบตำรวจสุธิพงศ์คณะนาหรือว่าจาตีอายุหกสิบสามปีท่านนี้ฮะ
เมื่อวานถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เก้าหกเจ็ด สามเจ็ดห้าถูกสิบเก้าใบ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาท
เป็นเศรษฐีคนใหม่ภายในพริบตาอาจาตีก็ยังเป็นเศรษฐีอยู่นะครับ
จติไม่ต้องตกใจนะฮะแต่ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
โอ้โห แม่ค้าพ่อค้าคนไหนเนี่ยเอาเอาเลขมารวมกันได้ขนาดนี้
มันเยอะมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวนี้เขาวางแบบทำให้แบบลักษณะได้แค่สองใบอะ
อย่างเก่งอะคนนี้ได้ไปสิบเก้าใบ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน นะครับ รวมเก้าใบ
แต่ว่าดูเรื่องของชาวบ้านก่อนนะครับวันนี้ที่บ้านไพรงามหมู่๕
ชาวบ้านไปกันเยอะนะครับไปแสดงความยินดีกับจตินะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่
ตะเคียนหินทำให้จติถูกรางวัลใหญ่นะครับแต่ปร
กฏว่าวันนี้จ่าตีไม่อยู่บ้านนะครับเพราะว่านี่ลาออกจากราชการตำรวจมาทำอาชีพรับจัดโต๊ะจีนตามงานเลี้ยงหลายๆที่นะทั้งในศรีสะเกษแล้วก็ต่างจังหวัด

นี่จาติสุดยอดมากนะครับ
ชาวบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านบอกว่าจาติเป็นคนมีโชควาสนาฮะ
วันนี้ก็ยังไปทำงานนะตามที่รับลูกค้าเอาไว้ ก็ดีนั่นแหละ บุญเก่าเขาเยอะ วัดวัดบ้านนนจิค่ะอยู่อยู่ แม่น้ำฝั่งโน้นค่ะเห็นแกเล่าให้ฟังอยู่นะตอนนั้นแกก็ไป อืม ทำบุญแล้วก็ทุก อยู่ฝั่งโน้น
ทำโรงทานบุญใหญ่ วาสนาจริงๆเลยยอมรับเขา

เพราะรับปากเขาไว้แล้วต้องไป
อืมไม่งั้นงานเขาจะเสียหายนะ ค่ะ
แกก็ไปของแกมันธุรกิจคน
ก่อนที่จติจะถูกลอตเตอรี่สิบเก้าใบเนี่ยรางวัลที่หนึ่งได้ไปหนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน
จติบอกว่าไป บนกับสารเจ้าแม่ตะเคียนหินที่วัดบ้านโนนจิกตำบลกระแชง
แล้วก็บนกับเจ้าแม่ตะเคียนหินว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่นะ

จะสร้างสาราวัดโนนจิกให้เสร็จด้วย
ปรากฏว่ามีรอยคล้ายพญานาคไปอยู่บนหลังคารถยนต์ของชาวบ้านโนนจิก
เยอะแยะไปหมดก็ไปซื้อกัน แต่จติเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง ค่ะ
วันนี้ชาวบ้านก็เลยมากันเยอะฮะมาขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่เนี่ยเห็นไหม
รู้ว่าจาติถูกไง อ่าแต่ทีนี้รางวัลใหญ่แบบสิบเก้าใบเนี่ย ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
จติไม่มีปัญหานะฮะไปขึ้นเงินได้เหมือนเดิม
ลูกค้าไม่ได้ผิดอะไรแต่บรรดาผู้ที่เป็นผู้ค้าสลาก
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าสิบเก้าใบรวมชุดขนาดนี้มาจากทางไหน
ถูกตัดโคต้านะฮะ เพราะถือว่าผิดกฎการจำหน่ายสลาก ใช่
แบบที่กองสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาได้วางแผนไว้ใหม่ ให้รวมชุดได้อย่างมากแค่สองใบ นะครับ